อาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ร่วมแสดงความยินดีเช่นเดียวกัน
หลังจากที่มีการพบ สิบสาม ชีวิตภายในถ้ำหลวง
แล้วก็นักเตะและเยาวชนด้วย
ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
เมื่อตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนาถึง สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่ได้รับยืนยันจากทางการว่ามีเด็กไปติดในถ้ำ
แล้วก็มีการค้นหากันจนเจอ
เมื่อวานนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ยดีอกดีใจกันทั้งประเทศนะครับ
เช่นเดียวกับอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพคุณผู้ชม
ที่ร่วมยินดีแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมหมูป่า
พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
จนทำให้ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับ
ยินดีกับผู้ปกครองของเด็กทุกคนนะ
แล้วก็ ดีใจที่น้องทีมหมูป่าได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยทั้งสิบสามคน

หรือว่ามีใครที่มีอาการที่เข้าขั้นวิกฤต
ทุกคนยังแข็งแรงดีและเชื่อว่าด้วยความที่น้องเป็นนักกีฬา
ทำให้น้องเนี่ยมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง

แต่ที่สำคัญที่สุดคือน้องทุกคนมีระเบียบวินัย

เป็นอย่างสูงจริงๆว่าท่านเป็นผู้นำที่แสดงภา
ความเป็นผู้นำได้สูงมากนะคะ
ท่าน มีความกล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะทำงาน
ดีใจเพราะว่าคนที่รออยู่ข้างนอกพ่อแม่อะไรเงี้ย
น่าจะเป็นห่วงมากแล้วก็ทุกคนทำงานหนัก
ทุกคนก็อยากเจออยู่แล้วพอออกมาทุกคนก็ happy.
ดีใจที่น้องยังรอดแล้วก็ไม่เป็นอะไรมาก
ก็รู้สึกขอบคุณหน่วยซีล
แล้วก็ทุกๆหน่วยงานที่สามารถช่วยน้อง

ได้ ก็พวกพี่เก่งมากแล้วก็
แบบว่าสำเร็จช่วยเด็กๆได้อะค่ะ แล้วก็นายแน่มาก